คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้บนท้องถนนที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ

นี่หมุนแบบนี้ไปชนรถข้างหน้า

เพราะว่าคนขับรถสปอร์ตสีขาวคันนี้เนี่ย

ว่าต้องระวังขับรถถนนลื่นฝนตก

นายกมลศักดิ์สุขสถิตเจ้าของรถที่มีกล้องหน้ารถนะคะ

เขาบอกว่าช่วงบ่ายวันเสาร์
ขับรถขึ้นทางด่วนฉลองรัฐแถวสุขาพิบาลห้า
จะไปลงด่านจตุรโชธนะคะตอนนั้นฝนตกหนัก
แซงมาทางซ้ายเสียหลักลื่นนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่การทางพิเศษ

มาขอโทษรถทั้งสองคันที่ได้รับความเสียหาย
เรียกประกันมาเคลมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
พี่กมลศักดิ์บอกว่าผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะ
แต่โพสต์เรื่องนี้คืออยากเตือนว่าขับรถรถแบบรถแรงรถเร็วแบบนี้
ก็ต้องยิ่งระมัดระวังเป็นพิเศษฝนตกถนนลื่นนะคะต้องระวังค่ะ
ของน้องคนนั้นนะครับ ก็เข้ามาขอโทษขอโพยนะครับที่ว่าเขาก็มีมีเจ็บนะครับเพราะว่าดูจากอาการแล้ว เขาไม่ได้คาดเข็มขัด
นิรภัยอะ หลังดูจากหลังเขาเนี่ยช้ำ หน้าแข้งเนี่ยแตก หน้าแข้งแตกมีเลือดไหลซิบๆนะครับไม่ได้แตกอะไรเยอะ
ก็คือผมที่ว่าเขาไม่ได้คาดเข็มขัดอะ